ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีสามารถที่จะจับกุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ชิงทองในห้างสรรพสินค้า โรบินสันสาขาจังหวัดลพบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและเตรียมควบคุมตัวไปแถลงข่าวที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลพบุรี
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมคณะได้เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจมาที่สนามมทบสิบสามอย่างเร่งด่วน
เพื่อที่จะประชุมกับตำรวจทีมสืบสวน ก่อนที่จะยื่นขออนุมัติศาลจังหวัดลพบุรีเพื่อออกหมายจับ
จากนั้นมีรายงานว่าตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีสามารถที่จะควบคุมตัวคนร้ายที่เป็นโจรก่อเหตุได้แล้ว
โดยเจ้าหน้าที่กำลังควบคุมตัวไปสอบสวนที่มทบสิบสาม เบื้องต้นพบว่าผู้ต้องหาถูกเค้นสอบและรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
จากข้อมูลยืนยันว่าผู้ต้องหาเป็นข้าราชการครูตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี